ในคู่กัดสะบัดข่าว

ในช่วงแรกแบบนี้ผมว่าฝากเตือนเรื่องของฝนกันหน่อยดีกว่า

ว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทยนะคะ
ก็ลงต่อเนื่องอย่างเช่นจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงราย
กำแพงเพชรและตากระยองจันทบุรีตราด

เย็นนี้ไม่ต้องเตะบอลแล้วมั้ง
ทำใจไว้หน่อยแล้วกันคุณชนะ
พิศนุโลกบ้านผมตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่
เขาบอกว่าต้องประกาศปิดน้ำตกชาตรการ
ที่จังหวัดพิศนุโลกเป็นการชั่วคราวเพื่อระวังภัยไว้ก่อนครับ
ฝนตกหนักจริงจริงค่ะคุณผู้ชมดูภาพแล้วกันครับเนี่ยฮะนี่คือภาพความเสียหายนะฮะ
ที่ผ่านมานี่เองเกิดขึ้นฮะที่บริเวณด้านล่างของน้ำตกชาติการนะครับ
ภายในอุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติการจังหวัดพิศนุโลก
คือถูกน้ำป่าไหลหลากแล้วก็ท่วมทะลักเข้าไป
ต้องประกาศปิดพื้นที่ชั่วคราว
เล่าให้ฟังแบบนี้ยังมีอีกพื้นที่หนึ่งนะครับ
ก็คือในพื้นที่ตำบลนครชุมแล้วก็นาบัวที่อำเภอนครไทย
ก็มีปริมาณน้ำหลากเข้าท่วมในหลายพื้นที่
กินพื้นที่เป็นบริเวณกว้างเลยนะ
ทีมกู้ภัยแล้วก็ผู้นำท้องถิ่นเนี่ยต้องเร่งนำเรือท้องแบนเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้าน
ในการขนย้ายข้าวของแล้วก็ทรัพย์สินมีค่า
เอาไปไว้ในที่สูงก่อนเพื่อความปลอดภัย
ไม่ต่างจากที่บริเวณน้ำตกวังแก้ว
ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติดอยหลวงอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะคะ
น้ำป่าทะลักค่ะเนี่ยคุณคลักขนาดเนี้ย
แล้วก็ไหลลงมาอย่างแรงตามน้ำตกนะคะ
ความสูงน้ำตกมีถึงหนึ่งร้อยสิบเอ็ดชั้น
ส่งผลทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องเร่งแจ้งเตือนประชาชนและชาวบ้านที่อยู่บ้านริมลำห้วย
ให้อบพยพขนย้ายทรัพย์สินไปอยู่ที่สูงเหมือนกัน

ทั้งในตำบลวังแก้วทุ่งหัวและวังเหนือนะ
หมู่บ้านนี้ให้เตรียมพร้อมรับมือเลยเพราะว่า
มวลน้ำอาจจะไหลบาดทะลักมาอีกจำนวนมากนะคะ
แล้วก็อาจจะทำให้น้ำในลำห้วยสาขาต่างนั้น
เอ่อล้นท่วมบ้านเรือนของประชาชนนะ
ดังนั้นก็เตือนแล้วค่ะให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำในแม่น้ำวัง
ที่อาจจะมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นอย่างฉับพลัน
และยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งวันนี้ด้วยนะคะ

พื้นที่ไหนที่อยู่ใกล้กับแหล่งน้ำเนี่ย

มันเปลี่ยนเป็นแบบว่าสีแบบข้นคล้ายกับชาไทยอะ

สีแบบว่าขุ่นแดงขุ่นแดงน่ะอันนั้นต้องระวังให้ดี ผมเพิ่งไปออกกอง

ส่วนช่วงหน้าครับคุณผู้ชม

จะพาไปดูการต่อตัวเป็นพีรมิตนี่เลย
ที่อินเดียกับการเฉลิมฉลองเทศกาลพระกิจสนะ
บรรยากาศจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรากลับมาติดตามต่อจ้า

มัวแต่เตือนคุณผู้ชมเนี่ยเรื่องของฝนตก
เราลืมเลย คุณผู้ชมส่งข้อความไลน์มาคุยกับเราด้วย ทำไมอะ อ๋อ
ก็ถูกไงก็เตือนคุณผู้ชมคุณผู้ชมเองก็จะต้องบอกเราเหมือนกัน

อยากให้คุณผู้ชมบอกคิดไปด้วยกันได้ไหม

เผื่อว่ามีกิจกรรมจะทำตอนเย็นแล้วถ้าเกิดฝนตกไม่ได้ทำ

ส่งกันมาข้อความไลน์ผมรอจะอ่านอยู่นะครับ

เล่าให้คุณผู้ชมฟังถึงเรื่องราวความเปลี่ยนแปลง

พาคุณผู้ชมข้ามไปที่อินเดียเลยนะคะ
ไปดูชาวฮินดูเขาประกอบพิธีกรรม
เฉลิมฉลองวันประสูจน์ของพระกิจสนะ
ไฮไลท์ของงานก็คือการต่อตัวเป็นพิรมิต

คุณพาดูอะ กี่กี่ สูงมากสูงได้อีกนะเนี่ย

หนึ่งสองสามสี่เฮ้ย สี่ชั้นนั่นน่ะ เกือบสี่ชั้น จริงค่ะ
บรรยากาศที่นี่นะคะเรียกว่าคึกคักมากเลยค่ะ
คนมาร่วมงานชนมาตมีค่ะ
จัดที่นครมุมไบของอินเดียนะ
ซึ่งงานนี้เป็นเทศกาลสำคัญของศาสนาฮินดูที่เขาจัดขึ้น
เป็นการฉลองการประสูติของพระกฤษณะค่ะ
และอย่างที่เกริ่นไปนะว่าไฮไลท์ของงานก็คือพิธีกรรมการต่อตัวเป็นพีระมิดสูงขนาดนี้
พอปีนขึ้นไปแล้วสิ่งที่ต้องทำก็คือตีหม้อดิน
หม้อดินที่ข้างในเนี่ยบรรจุโยเกิร์ตหรือว่าเครื่องดื่มใส่นมชนิดต่างเอาไว้นะคะ

อย่างนั้นเลยนะคะอาจจะคล้ายเมืองไทยแต่ของบ้านเราเป็นอีกแบบนึง
เป็นการละเล่นแต่บ้านเขาเป็นพิธีกรรมนะ
เรามีแต่ผักบุ้งผักบุ้งไฟแดงลอยฟ้า ครับ
เห็นไหมแต่ละที่ก็มีความน่าสนใจต่างกัน
สื่อท้องถิ่นของอินเดียเขารายงานด้วยนะว่า
งานนี้ได้กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งในรอบสองปีค่ะ
ก็ทั่วโลกไงเจอผลกระทบของโควิดระบาดกัน
แล้วก็ปีนี้นะเขาบอกเหมือนกันว่าเห็นแบบนี้

เป็นพีระมิดกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบรายเหมือนกันนะ

แต่ทั้งนี้ครับชาวอินเดียเนี่ยเขาก็พากันออกมา
ร่วมงานเทศกาลฉลองวันประสูติของพระกิษณะ
ที่จัดขึ้นตามชุมชนต่างๆของหลายเมืองทั่วประเทศกันอย่างคึกคักเลยนะฮะ
ในงานนี้เนี่ยก็จะมีการสวดมนต์แสดงดนตรีร่ายรำ
แล้วก็มีการจัดซุ้มวางรูปปั้นและการแสดงเกี่ยวกับตำนาน
การประสูจน์ของพระกิจสนะด้วยที่ได้รับความศักระ
แล้วก็เป็นเทพเจ้าที่สำคัญอย่างยิ่งของชาวฮินดูครับ
ซึ่งในตำนานเนี่ยเขาเชื่อว่าพระองค์เนี่ยเป็นเป็นเทพที่มีความเมตตาต่อคนทุกชนชั้นโดยไม่แบ่งแยกเลยครับ
ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ของทางอินเดียเขานะ มีการต่อตรงต่อตัวขึ้นไปด้วยถ้าเห็นแบบนึกถึงบ้านเราก็ตอนตรุษจีนอะ ใช่ค่ะ
เชิดสิงโตด้วยบางทีก็แห่มังกร
ใช่ คุณชนะนี่ก็ขึ้นไปกินหมี่ ค่ะ

มีเขียวครับ มีเขียวมีหยก
คุณต้องปีนขึ้นไปกินขนาดนั้นเลย
ใช่แล้วเขากินนะกินหมี่หยกเองไปกินซุกี้มา
ไม่ต้องบอกก็พอรู้ มีหลักฐานอยู่

ช่วงหน้าจะไปดูของแพง
ว่ากันว่าแพงจริงแพงจริง
ก็ไข่ไก่สิครับโอ้โหยกขบวนกันขึ้น
ราคาจะแพงขนาดไหนเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัด
ในคู่กัดสะบัดข่าว
มาทางนี้เลยมาติดตามราคาสินค้ากันหน่อย
ไข่ไก่อุปโภคบริโภคกันแทบทุกวัน

เขาบอกว่าตอนนี้มันแพงเพราะว่าไข่ไก่เบอร์๐
ที่เป็นเบอร์ที่ใหญ่ที่สุดตอนนี้มันตกอยู่ที่
ฟองละห้าบาทแล้วครับ

ขยับขึ้นจนรายได้ผมขึ้นไม่ทันแล้วครับ
ก็มีระบายกันนิดหน่อยหลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแบบนี้ไง

เราก็ลงไปยังพื้นที่ก็คือตลาด
ไปสำรวจราคากันหน่อยว่าแต่ละร้านที่ขายไข่ไก่เนี่ย
ในตลาดสดเทศบาลนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้าง
แต่ละจังหวัดแต่ละเทศบาลก็ไม่เหมือนกัน
ที่นี่เราไปที่ตลาดสดเทศบาลอำเภอพรานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชร
ตอนนี้ราคาขายปลีกไข่ไก่แบ่งขายถุงละสิบฟองเนี่ย

และเบอร์สี่ถุงละสี่สิบบาทเบอร์
ก็ลูกเล็กลงมาหน่อยถูกไหมล่ะ ใช่ค่ะ
แม่ค้าบอกว่าตั้งแต่ขายไข่ไก่มา
ไม่เคยเจอราคาที่แพงขนาดนี้มาก่อน

ลูกค้าก็ซื้อน้อยลงอะครับคุณชิสา

ส่วนร้านขายส่งเขานำไข่มาวางขายยกแผงนะ

แผงละหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะเบอร์หนึ่งแผงละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท
เบอร์สองแผงละหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเบอร์สามแผงละหนึ่งร้อยสิบบาท
เบอร์สี่ลดลงมาก็คือแผงละหนึ่งร้อยห้าบาท
ส่วนเบอร์ห้าแผงละเก้าสิบห้าบาทนะคะ
ก็คือขึ้นจากเดิมแผงละห้าบาททุกขนาด
แต่บางที่เขาจะมีไข่คละนะก็มีลูกใหญ่ลูกเล็กปนกัน
ส่วนสาเหตุที่ทำให้ไข่ไก่ขึ้นราคาเนี่ย
ก็เพราะว่าราคาอาหารไก่แพงขึ้น
ประกอบกับมีการส่งออกไข่ไก่ไปประเทศเพื่อนบ้าน

แต่ก็ได้เวลาของพวกเรานะอย่างชายอย่างพวกเราเนี่ยนะที่อยากจะโชว์รวย

คุณมาเลยมาทางนี้เลยผมกินไข่เบอร์ศูนย์

ป๋าพอไหมป๋าพอไหม

แต่มาเรื่องนี้กันบ้างเป็นข่าวดีใครที่อยากล้างแอร์

ล้างแอร์แล้วก็ช่วยชาติประหยัดไฟฟ้านะ
รีบมาลงทะเบียนเลยกับโครงการ
ล้างแอร์ช่วยชาติเฟสสอง

เขาบอกว่าเป็นการลดค่าล้างแอร์ได้ถึงสามร้อยบาท ก็เยอะ
เอาไหมอะ เอาดิปกติดิฉันล้างแอร์แปดร้อยอะ
ตั้งสามร้อยกว่า ก็ดีเนอะจูด้งดีไหม ดีครับ
เนาะอะง่ายๆเลยฮะถามว่าจะทำอย่างไรกัน
เพียงแค่ถือบัตรประชาชนแล้วก็ใบเสร็จค่าไฟเดือนไหนก็ได้
แต่ขอในปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีนี้แหละฮะไปเป็นหลักฐานนะฮะ
ในการลงทะเบียนใช้สิทธิ์ไปที่ไหนได้บ้างบอกแบบนี้เลย
เขาบอกว่าจำกัดหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์ต่อหนึ่งครัวเรือน ครับ
และต้องไม่เคยใช้สิทธิ์ในโครงการเฟสหนึ่งมาก่อน
ก็คือใครใช้เฟสแรกแล้วเฟสสองอดนะจ๊ะ แล้วก็ใช้สิทธิ์ภายในวันที่สามสิบกันยายนนี้ จ้ะ
เอาแต่ช้างหมดอดนะผมก็เพิ่งเคยได้ยินโครงการนี้

ใช่ไหมแสดงว่าครั้งที่แล้วเราว้ายวืด
ก็นี่ไงเป็นโอกาสของรอบสองไง ใช่ไหมเออ
นอกจากล้างแอร์มีโครงการล้างตู้เย็นไหม

ต้องไปเอาของเก่าในตู้เย็นมากินเพื่อลดค่าใช้จ่าย

ได้ครับคุณผู้ชมมาเรื่องเตือนภัยกันหน่อย
ใครได้รับข้อความแบบนี้บ้างห้ามกดนะครับ
เพราะถ้าคุณกดเนี่ยคุณพลาดแน่นอน

นี่ครับคุณผู้ชมครับจากกรณีที่มีข้อความชวนเชื่อนี่แหละฮะ
จากออมสินสามหมื่นบาทโอ้ยอย่ากดนะคุณผู้ชมครับ
ซึ่งทางธนาคารออมสินกระทรวงการคลังเนี่ย
เขาได้ตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงแล้วนะเขาบอกว่า
หรือว่าประชาชนเนี่ยกดรับบริการเงินกู้แต่อย่างใด
อีกทั้งธนาคารเขาไม่มีนโยบายในการ
ปล่อยสินเชื่อเงินกู้ผ่านข้อความด้วยนะฮะ
ทางนี้ก็ขอให้ประชาชนเนี่ยอย่าลงเชื่อครับอย่ากดลิงก์เข้าไป
อย่ากรอกข้อมูลส่วนตัวด้วยนะครับแล้วก็งดแชร์ข้อความด้วยนะ
แต่ว่าถ้าหากคุณผู้ชมเนี่ยเอ๊ะอยากจะเช็คข้อมูลข่าวสารที่จริงเนี่ย
ต้องเช็คผ่านนี่เลยครับธนาคารออมสินสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์
ระวังให้ดีนะไอ้แบบนี้มาเยอะ

เพราะว่าหลายคนมีปัญหาเรื่องการเงินใช่ไหมล่ะ

โอ้โหก็หวังว่าจะหาเงินกงเงินกู้ที่แบบว่าง่ายที่สุดง่ายที่สุดสะดวกที่สุด

ท้ายก็ไปเจอหลอกอย่างนี้ไอ้จิ้มลิงจิ้มลิงก์มาเลย

ผมเห็นประจำในทวิตเตอร์ไอ้สีฟ้าอย่างเงี้ยจิ้มลิงก์มาเลยจ้าที่รักจ๋าจิ้มมาเลยจ้าจิ้มมาเลยจ้าตามมาดูค่ะ

อันนั้นมารายเดือนหรือเปล่าฮะ เออ ไม่รู้ ดูอะไร

จิ้มลิ้งผิดชีวิตเปลี่ยนนะบอกก่อนเลยนะคุณผู้ชม
แต่เรื่องนี้อยากจะเตือนภัยสาวนะจ๊ะ
อยากจะสวยเนี่ยคุณต้องเช็คอุปกรณ์นิดนึง
อย่างที่ดัดขนตาเนี่ยมันยังใช้ได้ใช้ดีอยู่ไหมอะ มันเอาไม่ออก

ที่ดัดขนตารุ่นนี้ทำไมหนีบแล้วหนีบเลยคะ

เนี่ยหนีบแล้วติดอยู่กับขนตาคือเอาออกมาไม่ได้เลยอะ
สาวน่าจะเข้าใจหนุ่มนี่อาจจะต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่ง
แต่ผมเคยเห็นส่วนใหญ่สาวก็ต้องมี ไม่ผมเคยเห็นที่ไหน

เพื่อนบอกโอ๊ยอย่างนี้ต้องเปลี่ยนแล้วไหม
ขนตาที่ดัดขนตานี่คือไม่สามารถช่วยทำให้เราสวยได้

วาย ไม่สวยแต่ซวยซะงั้น
คุณแล้วขนตามันมันอยู่ใกล้กับเปลือกตาซึ่งบางถูกไหม
แล้วถ้ามันหนีบแล้วมันไม่ยอมหลุดมาแบบนี้คือเจ็บนะคะ

จริงค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาคุณเช็คหน่อยเวลาคุณจะซื้อที่ดักขนตา
ซึ่งมันมีหลายรุ่นหลายราคาหลายยี่ห้อถูกไหม

อย่างคนนี้เขาคอมเมนต์ที่ของตาถาวร
ไม่ใช่แบบนี้นะคะพี่แต่สนตถาวรไม่ใช่แบบนี้ค่ะ
ยังไงก็จะบอกว่าอย่างนี้
ท้ายที่สุดใครที่ลุ้นอยู่ว่าเธอเนี่ย

แต่เห็นบอกว่ากว่าจะเอาออกได้ก็ติดอย่างนี้เป็นเดือนนะ
นานไปคุณชนะก็
เออออกได้แล้วยังไงไปตามต่อดูแล้วกันนะ

ขนส่งขนย้ายสิ่งของเนี่ยบางครั้งบางคราวคุณต้องดู
ดูเรื่องของรถคุณว่ามันเหมาะเจาะที่จะขนสิ่งของเหล่านี้ที่มันทั้งยาวแล้วก็ใหญ่ด้วยนะครับ

เอาไว้หลังเบาะแล้วก็ไปไปไป

นะเอาจริงเห็นแล้วอันตรายอะครับ

คลิปนี้ถูกโพสต์ลงในติ๊กต๊อกหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ชาวเน็ตก็มาคอมเมนต์กันเยอะจริง

บอกว่าขอให้ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย

บอกให้คะแนนเต็มสิบเต็มสิบเต็มสิบเต็มสิบไม่มีหักแต่ผมบอกแบบนี้ละกันถ้าเจอคุณตำรวจ

คะแนนหรอกครับ เขาจะให้ใบสั่งสิ โอ้โหเขาจะเรียกเลยค่ะ
เขาบอกว่าคลิปนี้เนี่ยเขาถ่ายอยู่แถวอยู่๔แยกบางนะ
ยังไงก็ต้องระวังด้วยเนาะ

ขอบคุณติ๊กต๊อกนี้เอามาดูกันไม่ได้มาประจานนะ

บอกเลยว่าเป็นหนังดราม่าชีวิต

ผู้ชายคนนึงเขาบอกนะเขาอ้างว่าแฟนเขาน่ะทิ้งไป
แล้วผู้หญิงที่ทิ้งไปน่ะโทรศัพท์มาหาเขาบอกว่า
เธอเราเลิกกันแล้วก็จริงแต่รถนั่นน่ะ
รถกระบะนั้นมันชื่อฉันถึงแม้เธอจะเป็นคนผ่อนอยู่ก็ตาม

เสียเมียอย่างเดียวไม่พอยังจะต้องเสียรถให้อีกเหรอ?
เพราะฉะนั้นแก้แค้นด้วยการเผารถทิ้งมาเลย
แล้วมาเผากลางถนนอีกต่างหาก

เนี่ยฮะเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองรัฐหลวงนะฮะ
ก็ช่วยกัน ฉีดน้ำสกัดเพลิงที่กำลังลุกไหม้รถกระบะคันนี้ฮะ

สะพานภูมิพลตำบลบางพึ่งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรประการ

แล้วพบว่า รถเสียหายทั้งคัน

คนขับก็คือนายอดุลศักดิ์โนสุภาอายุสามสิบห้าปี
ก็พานายคนนี้นะฮะมาพูดคุยด้วยหน่อย
แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็รับสารภาพนะบอกว่าเป็นคนจุดไฟเผารถคันนี้เอง
ผมเผาเองนักเลงพอ
ตำรวจก็ควบคุมตัวมาสอบสวนที่สภพระประแดงก่อนครับ
เรื่องราวมันก็คือว่านายอดุลศักดิ์เนี่ยเขาบอกว่ารถกระบะคันนี้เป็นชื่อของอดีตเมียที่เพิ่งเลิกรากันไปประมาณสักสองเดือน
แล้วก็เล่าเรื่องราวให้ฟังว่าก่อนหน้านี้นะก็เคยเลิกรากับเมียคนนี้มาแล้วครั้งนึงนะ
เคยเลิกกันแล้วก็กลับมาคบกันแล้วก็เลิกกันใหม่อีก
แล้วเขาพักอาศัยและทำงานอยู่ด้วยกันที่บ้านเกิดในจังหวัดยะโสธร
จนกระทั่งสามสี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
คุณเมียเนี่ยบอกให้มาทำงานที่กรุงเทพ

แต่ส่วนตัวของคุณเมียเองเนี่ยเขาอยู่เยอะโสธรนะ
ครับ ก็ส่งเงินให้ใช้กู้เงินซื้อบ้านซื้อรถทำให้ทุกอย่าง
คือตัวผู้ชายเขาส่งเงินไปให้ที่ยะโสนะ
ใช่นะแล้วชื่อของทรัพย์สินทุกอย่างก็เป็นชื่อของคุณเมียทั้งหมดเลย
นะแต่หลังจากนั้นไม่นานค่ะฝ่ายหญิงเนี่ยโทรศัพท์กลับมาบอกว่า
นี่เธอต่อไปนี้นะไม่ต้องส่งเงินมาแล้ว
จากนั้นเขาบอกว่าผู้หญิงไปแต่งงานใหม่กับผู้ชายอื่น
เมื่อเดือนกรกฎาคมนี่เองเขางงสิคะเอาเพิ่งจ่ายเงินให้กันอยู่ทุกเดือน

นั่นน่ะเขาไม่ยอมอยู่แล้วอารวาสกลางงานแต่งเลยค่ะ
แล้วตำรวจก็เลยมาคุมตัวออกไป

ใช่ค่ะคือเคยมีประวัติกันมาไง แต่หลังจากเหตุการณ์นั้นครับ
ตัวสามีคนนี้นะฮะเขาก็ทำใจได้แล้วล่ะ
ก็กลับมาอยู่ที่กรุงเทพนะแต่ไอ้เหตุการณ์ที่สุดจะทนจริง
เขาบอกว่าฝ่ายหญิงโทรมาจะทวงคืนรถกระบะที่เขาน่ะ
ผ่อนส่งทุกเดือนไง และไอ้คำพูดบางประโยคเขาเล่าฮะ ครับ
เล่าให้ฟังนะบอกว่ามีคำพูดประโยคนึงที่เขาทนไม่ไหวจะต้องเผารถตัวเอง
เขาบอกว่าตัวผู้หญิงขู่เขาบอกว่าถ้าไม่คืนรถมาภายในสามวันจะแจ้งความ
มันคือรถที่มีชื่อเธอแล้วก็พูดด้วยถ้อยคำที่ทำให้ตัวเขาเจ็บช้ำน้ำใจ
เขาพูดลักษณะแบบนี้ว่า ต่อให้ส่งกี่ร้อยงวดพันงวด มันก็เป็นชื่อของฉัน
โหบัฟฟาโล don't stupid อย่างโง่
โอ้ my god พูดประมาณนี้ผมแปลเป็นภาษาอังกฤษจะได้ฟังดูซอฟต์ๆหน่อย
จริงแล้วมันเป็นคำที่บาดแทงจิตใจมากเนาะ
ใช่ตัวเขาเขาบอกเขาทนไม่ไหวตัดสินใจซื้อน้ำมันเบนซินมาร้อยบาทราดรถแล้วก็จุดไฟเผา
เขาพูดอย่างนี้เลยนะบอกว่ายอมติดคุกดีกว่าให้รถของผมไปถูกปู้ยี่ปู้ยำ
มันเสียศักดิ์ศรี อ่าแต่สุดท้ายไอ้สิ่งที่ทำลงไปก็ต้องบอกก่อนเนาะ อุ้ยเจ็บปวด
ถ้าหากไม่มีสติสุดท้ายมันมันเสียยิ่งกว่าเสียนะ ไอ้เสียรถก็ส่วนหนึ่ง เสียเงินเสียทองเสียเวลาเผลอๆอาจจะต้องติดคุกด้วย ครับ อืม
เสียงานเสียโอกาสต่าง อุ้ยแต่เราก็เห็นใจนะคือฝ่ายชายเขาอาจจะรู้สึกเสียใจก็เข้า ใช่ไหม
เราฟังจากฝ่ายชายฝ่ายเดียวอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นแบบว่าอดีตภรรยาเราก็ยังไม่รู้ว่าสรุปแล้วมันเป็นแบบนั้นจริงหรือ
พูดอย่างนั้นจริงไหมก็ไม่ทราบแต่เอามาให้ดูกันเนาะในเรื่องราวของการที่อาจจะตกลงกันยังไม่ลงตัวเท่าไหร่ค่ะ
มาคุณมาดูเรื่องของความเชื่อกันบ้างเป็นความเชื่อของเซียนพระรุ่นใหญ่ที่เขาห้อยห้อยพระเนี่ยค่ะเป็นเรียกว่าแบบทั้งพวงอะค่ะ
ดิฉันบอกเลยว่ายังไงก็แคล้วคลาดปลอดภัยแต่อาจจะไม่ใช่สัญจรทางน้ำ
ของจริงหลวงพ่ออะไรบ้างเนี่ย สารพัดเลย เหนือจดใต้เลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้โห ประมาณประมาณกิโลเนี่ย โอ้โห กี่บาทหมดนี่กี่บาท
หมดนี่กี่บาทเนี่ย ของจริง โอ้โห เออ ยอมเลยของจริง
คุณคุณเอาจริงคุณมาอวดดิฉันหน่อยมีใครให้เยอะกว่านี้ไหม
นั่นน่ะดิ มีใครแขวนห้อยพระเครื่องเยอะกว่านี้ไหมคะ
ถ้า ลองเดาเล่นนะถ้าถูกปืนยิงเข้าไปเนี่ย
กระสุนมันโดนพระเครื่องเด้งออกหมดเลยใช่ไหม เด้งไปหาคนยิงเลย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

ไม่น่าคุณลุงลุงแกไม่เคยเดินทางทางเรือเลยนะ อยู่บนบกตลอด
เออเอาใครชื่นชอบเราก็ว่ากันไปนะคะ

ไปดูเรื่องราวต่างประเทศกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
มีปรากฏการณ์บนฟ้าเกิดขึ้นที่ประเทศประเทศจีนครับ
และสวยงามมากจริงครับ
ว้าว คุณผู้ชมดูสิฮะ Amazing China ดีนะ
สวยไหมฮะ เราไม่เคยเห็นเลยเนาะในประเทศไทยอะ ลุงสวยอย่างเงี้ย
คุณเคยดูไหม เอาไม่เคยดูอ้าวตายแล้วผมผมแก่ ไม่ไม่เคยฮะ คนละยุคคนละยุคคุณชนะ
ผมแก่คนเดียวอีกแล้ว เกี่ยวกับอะไรอะ
ตายแล้วคุณงงตาใสเลย คุณเล่าของคุณต่อไม่เป็นไร
นี่ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยคือไม่ใช่ฟิลเตอร์หรือเอฟเฟคนะคุณผู้ชม
แล้วก็ไม่ใช่ยานอวกาศด้วยครับที่เขามาปรากฏแบบนี้เขาเรียกว่า
หมวกเมฆสีรุ้งนั่นเองเขาเกิดขึ้นที่มณฑลยูนานประเทศจีนครับ
แล้วก็ปรากฏการณ์เมฆสีลุ้งเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากการที่แสงอาทิตย์สีขาวครับ
เขาตกกระทบกับหยดน้ำขนาดต่างในเมฆจางเนี่ย
พอแสงเขาตกกระทบกับหยดน้ำแต่ละหยดเนี่ยมันก็จะเกิดการหักเหของแสงที่ไม่เท่ากัน
ผลคืออะไรผลคือแสงสีขาวเนี่ยก็จะแตกออกเป็นสีรุ่งแบบนี้ฮะ
แล้วเนื่องจากในเมฆจางเนี่ยเขามีหยดน้ำต่างทำให้สีรุ้งสีหนึ่งเนี่ย
หักเหออกไปจากหยดน้ำอีกขนาดซึ่งซ้อนทับกันเนี่ยสีรุ้งก็เป็นอีกสีหนึ่ง
เรียกได้ว่าหักเหในหักเหนะฮะ จึงทำ หักเห ในหักเห
ใช่จึงทำให้มองเห็นสีรุ้งในลักษณะทับซ้อนกันหรือเป็นหมวกรุ้งหมวกเมฆสีรุ้งตามภาพนั่นเอง

ก็คือเป็นรุ้งรุ้งปกติจะเป็นครึ่งวงกลมใช่ไหม
แต่มันมีหลายอันซ้อนกันมันก็เลยเป็นแบบโค้งแล้วก็มีมิติมากขึ้นคล้ายหมวก
สวยอย่างนี้ไม่แน่นะเมืองไทยเราอาจจะมีบ้างเหมือนกันนะช่วงนี้ฝนตกบ่อย

คุณผู้ชมเห็นรุ้งที่บ้านแล้วลักษณะแบบนี้ถ่ายมาให้ดูบ้างนะอยากเห็นเหมือนกัน
เขามีนะชมรมคนรักมวลเมฆอะเป็นเป็นเป็นกลุ่มเป็นเฟซบุ๊กกรุ๊ปอะนะคะ
อาจารย์บัญชาท่านแบบทำกรุ๊ปขึ้นมาคนรักเมฆเยอะถ่ายท้องฟ้าทั้งวีทั้งวันเอามาดูกันนะ

เดี๋ยวรอดูแล้วกันถ้ามีอะไรแปลกเดี๋ยวเอามาให้ดูกันแบบนี้

พูดถึงเรื่องของโควิดกันหน่อยเพราะว่าที่จีนเขาเนี่ยมีนโยบายที่ว่าโควิดเป็นศูนย์
เขาก็ตรวจให้เต็มที่นั่นแหละไอ้นโยบายนี้ยังอยู่หรือเปล่า
จริงผมก็ยังไม่แน่ใจแต่เท่าที่เห็นเท่าที่ดูมันมีเหตุการณ์หนึ่งคือ
มีการตรวจโควิดในปลาและปูโอ้โหตรวจกันขนาดนี้เลยเหรอครับ
ดูสิครับ เนี่ยมันแปลกไหมเอา ปลายังสำลักเลย โอ้โห ไม่ถามสุขภาพปลาปูมันเลย ว้าย ดูสิ
แทงบักบักบักบักลงไปอย่างนี้ คุณผู้ชมฮะเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดที่เมืองเซี่ยเหมิน
ใจความของข่าวระบุไว้ว่า มีความจำเป็นต้องตรวจหาเชื้อโควิด
ในกลุ่มชาวประมง แล้วก็สิ่งที่ชาวประมงจับมาได้คืออะไรอะ อืม

ค่ะ หมา แล้วก็มี หมา หมาที่ลงไปในเรือ ก็ตรวจด้วยครับ
ดูให้ความร่วมมือดีด้วยนะดูสิ มันก็กักกักกึกกึกกึกกึกทนนิดเดียวนะลูกเอ้ย เห็นแบบนี้แล้ว

ซึ่งทางด้านเจ้าหน้าที่หน่วยงานทางทะเลของเมืองเซี่ยเหมือนเนี่ย

ปัจจุบันชาวเสียเหมือนทุกคนจำเป็นต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดอยู่แล้ว

แล้วทางการเขาก็สั่งตรวจหาเชื้อโควิดในปลาที่ชาวประมงจับมาด้วย
ส่วนสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นของจีนเขาก็ได้เผยแพร่คลิปวีดีโอ
ที่แสดงให้เห็นถึงภาพที่เจ้าหน้าที่กำลังตรวจหรือว่าสวอปปากของฮิปโปก็มี
ใช่ มันเป็นเรื่องที่แปลกตามากนะคะแต่ว่าที่ตรวจไปเนี่ยยังไม่มีรายงานว่าสัตว์ชนิดไหนติดเชื้อนะคะ
เออมันก็จะตรวจยังไงนะ หนวดมันน่ะเวลา ที่แบบ สำคัญสุดนะ สำคัญ กว่านี้นะ
ถ้าจับหอยมาล่ะต้องตรวจหอยอีกนะ โอ้โห วุ่นวายกันใหญ่เลยนะ ก็แหวกหอยออก
เขาบอกว่าที่เมืองเซียเหมือนฮะได้รับประกาศให้ต้องใช้แนวทางในการตรวจหาโควิดแบบนี้
มาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมแล้ว มานานอยู่อะเนาะ ใช่
ไม่ใช่แค่ต่างประเทศที่เห็นหรอกเอาในเมืองจีนเอง
คนที่เขาใช้งานเวยปัว

คือมันเป็นโซเชียลของจีนเขาที่เขาใช้เฉพาะในประเทศเขานั่นแหละ
กันขนาดนี้เลยเหรอบางคนมองไร้สาระด้วยซ้ำอันนี้ดิฉันพูดตามคอมเมนต์เขานะ
แต่อย่างนี้ครับอย่างเมืองจีนอย่างที่ผมเล่าให้ฟังเขามีนโยบายแบบนี้จริง
แต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขายังคงนโยบายนี้เอาไว้อยู่หรือเปล่า ค่ะนะคะ
ก็คือเขาตรวจอย่างจริงจังแหละคือด้วยความที่ว่าประเทศเขาคนเยอะ
ถ้าเกิดมันมีเรื่องการระบาดขึ้นสักนิดนึงแล้วก็นั่นหมายความว่ามันมัน
กระจอนกระจายไปไกลนะ ไปหลายที่เนาะมันก็เป็นแหล่งทำมาหากิน
พูดถึงประเทศจีนมาดูอาหารจีนบ้างแต่ว่าอยู่ที่เมืองไทยครับ
อาหารจีนที่เรานึกถึงง่ายก็พวกติ่มซำ
เมนูทานง่ายแบบนี้เพราะฉะนั้นจะพาคุณผู้ชมไปแถวเจริญกรุงนะคะ
ร้านนี้เป็นร้านดังก็คือร้านตวงติ่มซ่ำ
น่ากินขนาดไหนไปพร้อมกันในช่วงสะบัดรอบกรุง
สวัสดีค่ะวันนี้แพนนาวมากินติ่มซำที่เจ้าของร้านเป็นคนฮ่องกงแท้ๆเลย
ร้านเขาดังมากๆค่ะ มาถึงคนเยอะมากๆ รีบรับบัตรคิว
แล้วก็ติ๊กสั่งอาหารรอนะคะ แต่ละเมนูเนี่ยหลักสิบเท่านั้นเอง
ร้านเขาไม่ได้ใหญ่นะคะ เข้ามาแล้วก็จะแน่นนิดนึง
ที่เขาตั้งอยู่แถวถนนเจริญกรุงเขตบังคอแหลมกรุงเทพ

คือเจ้าของเขาเป็นคนฮ่องกงแท้คุณ
แล้วยังเคยเป็นถึงอดีตเชฟอาหารจีนในโรงแรมดังด้วย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาเขามีใบการันตี
แล้วเมนูติ่มซำแต่ละอย่างนะปรุงมาตามแบบฉบับจีนแท้
ใครชอบแบบนี้นี่ นี่คือเออซาลาเปาลาวาไข่เค็มลาวา นะคือใครเห็น อุ้ย เคยทานเคยทาน
ก็ฟินแล้วได้ชิมยิ่งจะฟินมากินอวดกินอ้างแบบนี้อุ้มไม่ไหวแล้ว
และจะบอกนะคะว่าแต่ละเมนูราคาหลักสิบต้น ถึงสิบกลาง เฮ้ยทำเล่น
ก็แปลว่าสิบถึงสิบห้าบาทโดยประมาณแล้วกันเนอะ
จริงดิ ใช่เขาบอกอย่างนั้นไงแล้วชาวเน็ตหลายต่อหลายคนที่เคยไปทานแล้ว
มาคอมเมนต์ใหญ่เลยเนี่ยเนี่ยบอกพี่กัดเลยค่ะว่าร้านอยู่ตรงไหนอ่า
โต๊ะน้อยนะให้รีบไปจองคิวด้วยนะแล้วบางคนก็มาการันตีความอร่อยเนอะ
ยังไงก็ตามเราไม่ใจร้ายขนาดว่าไม่บอกรายละเอียดให้เบอร์โทรแล้วนะคะ
หน้าจอคุณผู้ชมโทรไปเลยศูนย์ แปด เก้า หก ศูนย์ สาม ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด อยากถามรายละเอียดอยากจองอยากอะไร
สุดยอดเลยต้องไปลองทานดูแล้วเนาะ
ใช่ครับคุณผู้ชมไปดูความน่ารักของแม่บ้านกันบ้างนะฮะ
เห็นสามีทำงานเหนื่อยเรียกสามีมาที่รักมากินข้าวหน่อยจ้ะ
แต่ว่าวางไว้ที่โต๊ะนะแต่โอ้โหคุณผู้ชม

จะจึ้งขนาดไหนเดี๋ยวเรามาติดตามในช่วง
สกิดยิ้ม สกิดยิ้ม วางข้าวไว้ให้ที่โต๊ะทำงานนะ โอ้ย โต๊ะทำงาน เดี๋ยวนะ

งานเลยฮะเดี๋ยวนะซูมใกล้ๆสักนิดหนึ่งนี่มันเฮ้ยนี่มัน

เออก็โต๊ะทำงานแหละถูกแล้ว หมายถึงว่าให้เอา
อี้มานั่งทำงานตรงโต๊ะซักผ้าโต๊ะเครื่องซักผ้า

บอกให้ว่าคุณยังดี คุณยังกินตรงตู้ซักผ้า เออนั่นแหละ ยังไง ครับ เครื่องซักผ้า ยังไง

บางคนต้องกินกับกระมังนะ โอ้ใช่ มันลำบากกว่ากัน
ใช้เครื่องซักผ้าไง นี่แค่ยัด ได้แล้วไง เออ ของคุณยังดี คุณยังดี บางคนกินกับกะละมัง แต่ดิฉันเดานะว่า
คนคนนี้เขาได้เปลี่ยนงานบ่อยแน่เลย

จากเครื่องซักผ้าต่อไปอาจจะเป็นที่ล้างจาน

เปลี่ยนโต๊ะทำงานไปเรื่อยตรงซิง

ไม่มีผัว ฉันมารับรับไม่ได้หรอกมันตอแหลเกินไป เฮ้ย คุณแม่ ผิดไหม ไม่มีสามี ใช่สิ เธอบอกว่าไม่มีอะไรนะ อ้าวแบบนี้ก็โสดนะเด็ เออแล้วที่สามคนที่มายืนคุยด้วยนี่แหละแม่ แม่

แม่คนนี้ฮะเป็นคุณแม่วัย เก้าสิบสอง ปี คือท่านเนี่ยเป็นอัลไซ
เมอร์ แล้วลูกๆเขาก็ ถามแกล้งถามว่าคุณแม่มีลูกไหมลูกทั้ง สามคนเนี่ยแม่บอกไม่มี จะมีได้ไง ไม่มีสามีเลย เออ เออหนูเป็นใครมาจากไหนงงเลย ใช่ อ๋ อ เออ เอออ้าว เหรอ อ้าวแล้วพวกหนูเป็นใครมาจากไหน แม่ก็ยังยืนยันว่าเป็นลูกบุญธรรม อืม โอ๊ยแต่ ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะเรื่องของการเป็นอัลไซเมอร์ไม่ ได้มาขำๆกันอย่างนี้หรอกนะที่เขาเป็นจริงๆบาง เอออ๋อ
มันเศร้าใจ

ที่เกิดขึ้นได้กับผู้สูงอายุดังนั้นเนี่ยการที่ชวนคุณแม่คุยเนี่ยก็เป็นการฝึกสมองอีกแบบนึง แต่ต้องอดทนคุยหน่อยอันนี้ก็ต้อง เข้าใจให้ความรักความใส่ใจกันมากๆ จริง ใช่
ยังไงก็ขอบคุณคลิปนี้นะทำให้เห็นความรักของแม่ลูกด้วยนะคะ
เอาล่ะไหนดูคลิปกันแบบจุใจแล้วดิฉันให้ปิดท้ายดีกว่าเนาะ
เป็นความน่ารักนะของน้องแมวสองตัวที่ชอบเล่นซ่อนแอบกัน
ครับและขอบคุณทุกข้อความนะครับที่คุณผู้ชมส่งมาร่วมสนุกกับเราในวันนี้นะครับ
หมดเวลาต้องลากันไปแล้วรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐรออยู่สวัสดีครับ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์
และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง